มาดูวงการวงการพระสงฆ์
เช้าอีกแล้วพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ
มีการเปิดเผยคลิปเสียงมาเป็นการพูดคุยระหว่าง
ศรีกาศรีกากับพระรูปหนึ่ง

แต่พูดกันในลักษณะที่ว่ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะคุณผู้ชม
ไอ้คลิปนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินแล้ว
ล่าสุดมีอีกหนึ่งคลิปครับลองฟังฮะ ถามสองข้อ ครับ อันนี้คุยได้ใช่ไหม ครับ เออ จะถามว่า
บอกว่าไม่บาป มันอยู่ที่เจตนา อืม เจตนาอะไร ก็เจตนาเราดีกันนะ อะไรนะ เจตนา ค่อยคุยค่อยคุย อืม คลิปเสียงนี้ถูกเปิดเผยมาก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมฮะเล่าย้อนสักนิดหนึ่ง
มันถูกอ้างว่าเป็นการสนทนาระหว่างพระกาโตะพระนักเทศชื่อดัง
ทางภาคใต้ครับกำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช้ชื่อย่อว่าต่อเต่าก็แล้วกันในลักษณะเชิงชู้สาวเลยนะ

พูดถึงการมีเพศสัมพันธ์กันบนรถครับ ทางฝั่งพระเนี่ยอ้างว่าอันนี้คุย ได้
ไม่บาปนะเพราะว่ามีเจตนาที่ดีต่อกัน
เท่านั้นยังไม่พอยังมีแชทไลน์ครับอย่างเช่น
นัดกันไปเปิดโรงแรมเพื่ออยู่ด้วยกันในวันวาเลนไทน์
มีท่อนหนึ่งบอกว่าจะเลียทั้งตัวเลยอะ เออแล้วก็มีแชท
ขอดูหน้าอกฝั่งผู้หญิงด้วยนะฮะ แล้วก็มีแชทพูดถึงเรื่องเงิน
ซึ่งพระได้โอนไปให้หญิงสาวอยู่ตลอดจนระยะหลังเนี่ยเริ่มไม่โอนให้
แล้วก็จะขอเลิกติดต่อกันเนื่องจากว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมารบร้าว
จะมาหาที่วัดให้ได้เลยแถมพยายามจะแสดงตัวอีก
ทำให้ฝั่งพระก็อึดอัดใจเลยคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่านะครับ
ทีมข่าวครับลงพื้นที่เลยก็ไหนว่าโดนอ้างว่า
เป็นพระกาโตะเนี่ยก็ต้องไปคุยกับพระกาโตะสิหรือว่า
พระพงศกรประพัสโรเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
หลวงพี่กาโตะยืนยันว่า คลิปเสียงนี้ไม่ใช่ตนเอง
แต่ก็ยอมรับว่าเออเหมือนอยู่นะเหมือนมากด้วย
คาดว่าจะมีผู้ไม่หวังดีเนี่ยต้องการจะกลั่นแกล้งท่าน
ส่วนหญิงสาวคนนี้เห็นบอกว่าเคยมาทำบุญที่วัดเมื่อสามเดือนก่อน
เพียงครั้งเดียวเลยนะแล้วก็ไม่เคยติดต่อหรือว่ารู้จักกันมากกว่านั้น
พระกาโตะยอมรับว่าเรื่องนี้กระทบกับจิตใจท่านพอสมควร
หลังจากเรื่องนี้นะคุณผู้ชมเป็นข่าวปุ๊บ
มีคลิปเสียงอีกหนึ่งคลิปครับคาดว่าไอ้คลิปนี้อัดไว้นานแล้วล่ะ
โดยพระนักเทศรูปดังกล่าวพูดเสียงแข็งเลย
ขอตัดขาดความสัมพันธ์กับฝั่งผู้หญิงจะไม่มีการช่วยเหลือใดอีกต่อไป
แล้วก็ต่อว่าผู้หญิงด้วยว่าเห็นแก่เงินแค่ขอเงินไม่ได้ก็ขู่จะประจาน
หลังจากนี้จะเดือดร้อนอะไรก็ไม่เกี่ยวกันอีกแล้วแถมท้าทายด้วยว่า
ไปเลยไปร้องเรียนหมอปลาหรือว่าสื่อมวลชนได้เลย
คุณผู้ชมฟังพร้อมกันนะ แทนที่จะเป็นพี่เป็นน้องกันดีๆไม่เอา
แต่วันนี้ไม่เป็นแล้ว เธอทำให้ฉันเกลียดเธอเองนะ เธอจะทำอะไรก็ไปเลย จำเอาไว้ ไม่ต้องมาขอไม่ต้องมาไม่ต้อง ทำไม่ช่วย ขอโทษทำแล้ว ขาดสติ
ไม่ต้องมาขาดไม่ต้องมาอ้างว่าบ้า
อยากทำอะไรทำอะไรเต็มที่เลย
แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลังจากวังนี้
จะไม่ติดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นแล้ว
คุณจะไปปรึกษาหมอปลาเชิญถ้ามันไม่ด่าแม่คุณ เอาละฮะเราเปิดอีกคลิปหนึ่งให้คุณผู้ชมฟังไปละลองเทียบ
ดูว่าคุณผู้ชมคิดอย่างไรนะ ทีนี้ทีมข่าวไปตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของผู้หญิง
คนนั้นดูคืออยากจะรู้ไงคุณผู้ชมว่าเอ๊ะมีการรู้จัก

หลวงพี่กาโตะแค่ไหนก็ลองไปดูครับ
ก็เจอภาพที่เธอเนี่ยไปทำบุญ
แล้วก็มีภาพถ่ายรูปคู่
กับหลวงพี่นักเทศหลายภาพเลยนะ

เฮ้ยย้อนแย้งกับการปฏิเสธ
ของหลวงพี่กาโตะหรือเปล่าที่บอกว่า

บอกว่าได้มีคำสั่งด่วนเลย
ให้เจ้าคณะอำเภอตั้งคณะกรรมการ

โดยเร่งด่วนครับหากเป็นข้อกล่าวหา
ที่รุนแรง ถึงขั้นปราชิกเลยนะ

มาให้ถ้อยคำด้วยนะครับ